คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้กันหน่อยจะใช้นิยามคำว่าอะไรดีคะ
บางคนบอกช่วยไหมบางคนบอกมักไม่ง่าย มักยาก
มาดูกันหน่อยมีชาวบ้านร้องเรียนนะคะบอกว่ามันมีตู้โทรศัพท์เก่าเก่า
เอ้าแล้วทำไมทิ้งสายไว้แบบนั้นสายไฟฟ้าสายสื่อสารสายอะไรบ้างก็ไม่รู้
มันห้อยระยงระยางร่วงลงมาแบบนี้ใดๆคือมีคนเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว ด้วย นะคะ นั่น ไง
จนได้เลยค่ะผู้สักข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูกันหน่อย
ตรงบริเวณซอยหลังวัดนะคะสุทธจินดาวรวิหาร
เป็นซอยแคบกว้างสักสามเมตรเสาไฟฟ้าสายสัญญาณโทรศัพท์
โอ้ยห้อยยุ่งเหยิงพันกันเต็มไปหมดนี่แหละค่ะนี่นี่ดูลักษณะแบบนี้
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะชาวบ้านเขาบอกเขาขอร้องสื่อหน่อยได้ไหม
เพราะว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่มาดูแลกันหน่อยค่ะ
ทางด้านของคุณยุวดีลิ้นวิเชียนเป็นเจ้าของร้านขายของชำที่อยู่บริเวณนั้น
เล่าแบบนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่เขามารื้อเก็บตู้โทรศัพท์เก่าๆไปสักสามตู้
ซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วแล้วตรงบริเวณนั้นเนี่ยคือด้วยความที่
ไอ้เสานี้เสาไฟฟ้ามันอยู่หน้าร้านของเธอเองด้วย
พอเก็บตู้ไปก็กลายเป็นว่าไม่ได้เก็บสายสัญญาณโทรศัพท์ด้วย
ก็กลายเป็นมันก็ห้อยตองแต่งมาแล้วก็เนี่ยมัดม้วนรวมตัวแล้วนี่
หล่นลงมาแบบนี้พอเวลามีลมพัดสายสัญญาณต่าง
มันก็ร่วงหล่นมาห้อยระยงระยางก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ
เพราะเมื่อไม่นานมานี้ไม่กี่วันมีมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมาค่ะ
ถูกสายสัญญาณสื่อสารแล้วก็สายลวดสลิงเกี่ยวล้มบริเวณหน้าร้านของเธอเลย
จนมีคนได้รับบาดเจ็บหลายรายแล้วมอเตอร์ไซค์ก็เสียหาย
ชาวบ้านเองมีการโทรไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยแก้ไข
ทีนี้หลังจากนั้นว่ายังไงทีนี้พี่เขาบอกว่าการไฟฟ้าเนี่ย
ส่วนภูมิภาคของนครราชศรีมาเขาส่งเจ้าหน้าที่มาแล้วนะ
ตัดสายสัญญาณสื่อสารออกแล้วก็ลวดสลิงที่หล่นอยู่บนพื้นถนน
แต่ไม่ได้ตัดไปไว้ไหนค่ะตัดไปกองทิ้งไว้บริเวณที่ดินรกร้างใกล้เคียงแทน
แล้วก็ยังไม่ได้ตัดสายสัญญาณสื่อสารเจ้าปัญหาออกไปทั้งหมดด้วย
ก็ยังมีระโยงระยางอยู่เพราะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบอก
อันนี้ตามคำพูดของเธอนะคะเจ้าของร้านขายของชำบอก
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ใช่เจ้าของสายเดี๋ยวจะต้องรอให้เจ้าของสายมาเก็บเอง

ก็ไม่น่าใช่หน้าที่เขาหรอกแต่เขากลัวอุบัติเหตุซ้ำเขาก็เลยตัดออกให้ โอ้โหเนี่ยนะคะคือมันก็กระทบแหละ
มันไม่ใช่แค่กระทบระหว่างเนี่ยคุณป้ายุวดีที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำ
ก็กลัวนะคุณใช่ไหมเดี๋ยวเกิดช็อตเกิดอะไรขึ้นมา
นะคะทีนี้ค่ะคือซอยนี้นะคะไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้น
เขาบอกว่านี่รถเยอะมากนะทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์
วิ่งเข้าออกกันเต็มเลยโดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็น
ไม่รู้หรอกวันไหนสายเนี่ยที่เขาไม่ได้นู้คุณดูสายดิ
แรงๆห้อยลงมาอีกอะไรอีกเกี่ยวรถล้มบาดเจ็บอยากขอให้หน่วย
งานที่เกี่ยวข้องจัดระเบียบสายให้หน่อยค่ะ
ไอ้พวกอย่างนี้เวลาสายยุ่งแล้วบางทีมันสีกัน